ฟินแน่นอนไปเลย

ไปกินไกลบนดอยเลยนะถูกต้อง
ที่แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
และทางวัฒนธรรมที่โดนใจนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
เพราะว่านอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว
นี่เขายังมีบริการที่เก๋ไก่มาก
ก็คือการส่งอาหารกันถึงดอยเลยนะคะ
เมื่อสักครู่เราได้เห็นเมนูกันไปนิดหน่อยแล้ว

แต่เนี่ยบริการที่เขาให้กับนักท่องเที่ยว
ก็คือจะขับรถจักรยานยนต์นะคะ
นำอาหารขึ้นมาส่งให้กับนักท่องเที่ยวเลย
โอ้โหเสียงฟิวเฝ้าฟิว
อะไรแบบนี้นี่จอดถึงที่แล้วนะคะ
แล้วก็นำอาหารที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นี่แหละค่ะ
บรรจุมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นหมูอบนะคะ
ยังมีไก่ย่างเสิร์ฟมาในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ

พอมาถึงพื้นที่อ่าวางสัมภารงสัมภาระอ้าว
เอาอุปกรณ์เมนูของเรามาค่ะ
แล้วก็พาไม้ไผ่เสิร์ฟกันง่ายเก๋แบบนี้เลย
นี่เป็นแบบวิธีการเสิร์ฟที่เก๋ไก่มาก

ดูสิไก่ย่างมาแบบนี้คุณเลิศไหมล่ะ
ซึ่งดอยปู่หมื่นแห่งนี้นะคะก็จะมีชาวบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชนเผ่าลาหูค่ะ
อยู่กันประมาณ๑๕๐ครอบครัว
เขาอยู่กันแบบเรียบง่ายวิถีชีวิตเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนก็จะได้เห็น
ทั้งการแต่งกายวัฒนธรรมการพูดการอยู่การกินแบบนี้ค่ะ
ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว

ปลายฝนต้นหนาวไง ครับ

ส่งขึ้นมาแบบเดลิเวอรี่ถึงที่
แล้วก็ไปเซลฟี่กับบรรยากาศ
แบบสวยฉากเขียวนะ

ธรรมชาติเนี่ยสวยงามจริงนะไปเที่ยวกัน